แล้วนะฮะ แต่ว่าเรือล่มนี่ยังไม่ครบนะครับทุกผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
วันนี้ก็หากันอยู่นะครับคือเป็นคลองศรียัดเหมือนกันนั่นแหละ
แต่ว่าคนละฝั่งค่ะนะถ้าตามพื้นที่โดยถนนเนี่ย
ก็ห่างกันสักเก้ากิโลเมตรนะฮะตรงจุดนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วันแรกก่อนนะครับทุกผู้ชมครับเมื่อสามสิบธันวาคมนะครับ
มีเรือล่มนะฮะมีผู้เสียชีวิตสองนะครับแล้วก็หายไปหนึ่งนะครับ
ในตั้งฮวดใช้อายุหกสิบห้าปีหามาสองวันยังไม่เจอ
วันนี้เจ้าหน้าที่ออกค้นหาอีกนะครับ ห่างจากจุดเกิดเหตุรถเก๋งพลัดตกน้ำเนี่ย
กิโลเมตรนะครับถ้าใช้รถยนต์วิ่งนะฮะเมื่อวานเจ้าหน้าที่ก็ตามหาร่างของในตั้งฮวดใช้นะครับ
แต่ช่วงบ่ายเนี่ยมีข่าวว่ารถเก๋งเนี่ยถูกซัดตกอ่างเก็บน้ำคลองศรียัดก็เลยต้องรีบมุ่งไปทางนั้นก่อนไปช่วยทางนั้น
วันนี้ก็ระดมกำลังเรือสิบกว่าลำออกค้นหานะครับหาตั้งแต่เช้ามีญาติญาติของในตั้งมาปักหลักนั่งอยู่ริมฝั่ง
คอยสอดส่องมองนะฮะ ก็เอาใจช่วยเจ้าหน้าที่ด้วย หาจน สิบแปดนาฬิกาต้องยุติการค้นหาชั่วคราวนะครับ
วันนี้ยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะหาอีกครั้งหนึ่ง ลมก็ยังแรงเหมือนเดิมเหมือนกับทุกวันที่ผ่านมานะครับ
นางรัชดาปิดตาธเน วันนี้ครอบครัวนะครับ แล้วก็ คนขับเรือนะฮะคือนายประคองบุญเลี้ยงนะครับ
นิมนต์พระสงฆ์นำเครื่องเส้นไหว้มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับเพื่อเชิญดวงวิญญาณกลับบ้าน
นางรัชดานี่เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะฮะแล้วก็มีภรรยาของนายประคองบุญเลี้ยงคนขับเรือด้วยนะครับ
เหตุการณ์เรือล่มเมื่อสามสิบธันวาคมที่ผ่านมานะครับ เหตุการณ์เนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ
นายประคองเนี่ย เขาขับเรือพานักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากกรุงเทพเพื่อจะข้ามไปเกาะกลางน้ำของอ่างเก็บน้ำคลองศรียัดนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยนักท่องเที่ยวนี่เก้าคนนะฮะมีนายประคองด้วยมีภรรยาด้วยมีลูกด้วยก็เลยรวมเป็นสิบสองคนนะครับ
ระหว่างทางเนี่ยลมแรงนะฮะลมพัดแรงมากนะครับทำให้อ่างเก็บน้ำน้ำในอ่างเนี่ยกระเพื่อมเป็นคลื่นสูง
แล้วน้ำพัดเข้ามาในเรือ ท้ายเรือก็เกิดน้ำท่วมขังแล้วเรือค่อยจมลง คนที่อยู่ในเรือก็ตกใจนะฮะ
พยายามหาที่ยึดเอาไว้ไม่ให้จมน้ำนะครับทีแรกก็เกาะเรือนี่แหละแล้วเรือก็จมน้ำอีกนะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับก็เลยต้องว่ายน้ำหนีกันไปคนละทิศคนละทางนะฮะ
บางคนก็พากันช่วยนะครับแต่ก็มีช่วยไม่ได้ด้วยนะครับ
รอดชีวิตมาทั้งหมดเก้าคนเสียชีวิตไปสามนะครับท่านผู้ชมครับ
คนที่เสียชีวิตมีนางรัชดาปิดตาธเนอายุสี่สิบเก้านางรัชดานี่คือภรรยานายประคองคนขับเรือ
มีนายเทิดศักดิ์ปราบภัยอายุห้าสิบสอง แล้วก็อีกคนนึงคือนายตั้งหวดใช้ยังหาไม่เจอ
อ่างเก็บน้ำคลองศรียัดเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ครับเนื้อที่ประมาณห้าหมื่นไร่
โอ้ ความจุทั้งหมดเนี่ยนะครับของน้ำประมาณสี่ร้อยยี่สิบล้านลูกบาศก์เมตร
ค่ะถามว่าลึกเท่าไหร่ก็ลึกไล่ระดับตั้งแต่สิบไปถึงห้าสิบเมตร
โอ้โหเริ่มที่สิบก็คือลึกมากแล้วอะ ใช่ครับ
ในรอบสิบสองปีที่ผ่านมานะครับ อ่างเก็บน้ำคลองศรียัดตรงนี้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วสิบสองศพ
ล่าสุดเนี่ย ปีหกสามที่ผ่านมานะครับสามสิบธันวาคมเหตุเรือล่ม เสียชีวิตสองยังสูญหายอีกหนึ่ง
วันถัดมาสามสิบเอ็ดธันวาคมก็คือเหตุรถถูกซัดนะฮะ ลงคลองอ่างเก็บน้ำคลองศรียัดไปนะครับเสียชีวิตไปสามศพ
ชาวบ้านแถวนี้เชื่อว่าเกิดจากอาถรรพ์ของเจ้าพ่อเขากาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านแถวนี้นับถือนี่นะฮะมีศาลอยู่นะครับท่านผู้ชมครับศาลเจ้าพ่อเขากา
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียได้คุยเรื่องนี้กับคนดูแลสารเจ้าพ่อเขากานะครับ คือนางอำนวยรุ่งแสงอายุ สี่สิบสาม ปี
นางอำนวยบอกว่าพื้นที่สร้างอ่างเก็บน้ำคลองสียัดเนี่ยเดิมเป็นภูเขาเป็นป่ารกทึบ เคยมีไข้ป่ามาลาเรียฆ่าชีวิตชาวบ้านมานับไม่ถ้วน
จากนั้นก็มีโครงการของกรมชลประทานมาสร้างอ่างเก็บน้ำคลองศรียัด พื้นที่ตรงนี้จะกินพื้นที่อยู่ห้าหมู่บ้านนะฮะพื้นที่ของอ่างเก็บน้ำนะครับพื้นที่ประมาณ ห้าหมื่น ไร่
มีห้าหมู่บ้านกับสองวัด ตามหน้าจอนี้เลยครับทุกผู้ชมครับมีบ้านท่าคานซึ่งตรงนี้มีวัดท่าคานบ้านกรอกสแกซึ่งมีวัดกรอกสแก มีบ้านทุ่งลมมีบ้านบึงร่องแล้วก็บ้านคลองตะเกา
ก่อนจะสร้างเขื่อนหรือว่าอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะครับแต่ละหมู่บ้านก็มีพิธีบวงสรวงอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน ให้ย้ายขึ้นไปบนฝั่ง นะเดิมเป็นหมู่บ้านเดี๋ยวจะกลายเป็นอ่างเก็บน้ำละ ก็อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปอยู่บนฝั่ง แต่ชาวบ้านก็บอกต่อๆกันมาว่าเชื่อว่าตค่ะ อนนั้นเนี่ย

ชีวิตมาได้ชาวบ้านคนนั้น อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ที่คนดูแลศาลเจ้าพ่อเขากาเล่าให้เราฟังนะครับ บอกว่ามีชาวบ้านเคยเห็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดสีขาวเดินลงไปบริเวณสะพาน ซึ่งชาวบ้านที่เห็นเนี่ยก็ตะโกนห้าม แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่สนใจนะฮะเดินหายไปที่สะพานสุดท้ายชาวประมงไปเจอศพผู้หญิงจมน้ำตายอยู่แถวสะพาน
ยังมีอีกเคยมีพระที่ชาวบ้านนับถือมากมานั่งสมาธิแล้วก็เห็นดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนี้เนี่ยฮะผมยาวใส่ชุดขาวนี่แหละวนเวียนอยู่แถวใต้สะพานที่เกิดเหตุที่พบศพนี่นะครับแล้วก็มีอีกเรื่องนะฮะเป็นเรื่องเล่าที่กว่าร้อยปีมาแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของยายหมาน้อยยายหมาน้อยเหรอฮะคือแกชอบไปไหนกับหมาตัวน้อยน้อยตัวหนึ่งชาวบ้านเลยเรียกยายหน
เป็นชาวบ้านเกาะสแกอายุสักแปดสิบเก้าแล้วนะครับที่เล่าๆกันมานะ ชอบเดินไปหาของป่ากับหมาตัวหนึ่งเป็นประจำ หลังจากนั้นแกก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ชาวบ้านช่วยกันออกตามหาไม่เจอร่องรอย หลังจากนั้นมีชาวบ้านที่เป็นชาวประมงนะครับ ก็จะเห็นยายแก่ๆกับหมาตัวหนึ่งเค่ะ นี่ยเดินออกจากป่าอยู่บ่อย ๆทุกคนก็เลยบอกว่าโอ้โหอืม
หมาของแกแล้วล่ะซึ่งก็ไม่มีใครกล้าทักไม่มีใครกล้าพูดอะไรนะครับเวลาเห็นนะครับเพราะว่าเห็นก็แกก็ไม่ได้มาทำร้ายอะไรไม่ได้มาหลอกมาหลอนอะไรชาวบ้านเลยตั้งศาลเอาไว้ให้ชื่อว่าศาลยายหมาน้อยอยู่ตรงจุดหน้าเข่าที่ยายแกหายไปนี่แหละคือบางคนบอกว่าอาจจะเป็นแกหรือเปล่าแต่มันก็เป็นร้อยปีแล้วจะเห็นอะไรแกแบ
ยังมีถ้ายังมีชีวิตอยู่ไม่น่าจะอยู่แบบนั้นได้อะอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ ทั้งเรือล่มแล้วก็รถถูกคลื่นของน้ำซัดตกคลองไปเนี่ยนะครับชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นเรื่องของวิญญาณตัวตายตัวแทนที่ทุกๆปีต้องมีคนเสียชีวิต แต่ละปีไม่มีใครสามารถคาดการณ์ได้ว่าค่ะ จะต้องมีสังเวยกันกี่ศพ แต่ที่แปลกก็คือทุกๆปีเนี่ยตัวเลขของผู้เสียชีวิต มันจะอยู่เนี่ยประมาณอย่างเนี้ย สี่ถึงหก คน อย่างปี

นะครับปีนี้จะมีพิธีบวงสรวง สิบห้า สิบหก มกราคมนี่คือเจ้าพ่อเขากานะครับที่ตามตำนานที่ชาวบ้านเล่าต่อๆกันมาเนี่ย บอกว่าท่านเป็นทหารเอกของพระเจ้าตากสิน นะฮะสมัยที่จะไปตีเมืองจันทบูรณ์เนี่ยก็แวะมาตั้งค่ายตรงนี้นะครับแล้วท่านก็มาเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ ก็เลยมีการสร้างศาลเอาไว้ตั้งแต่นั้นเรื่อยมา จนพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยที่ตั้งค่ายเนี่ยตอนนี้คืออ่างเก็บน้ำคลองศรียัดเนี่ย ก็เลยมาสร้างศาลแล้วก็อัญเชิญท่านเนี่ยมาอยู่ตรง
นี้นะฮะ จะมีพิธีบวงสรวงอีกครั้ง สิบห้า สิบหก มกราคมนี้นะครับ ก็เป็นพิธีบวงสรวงประจำปีเผาข้าวหลามไปถวายนะฮะเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกจากหมู่บ้าน